กับอดีตผู้การจังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อยนะครับที่

ทางด้านของพลตำรวจตรีกระมวลเหรียญราชาผู้บังคับการปรับรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
แล้วก็คณะนำสำนวนคดีปึกใหญ่ทีเดียว
ในกรณีที่กล่าวหาพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีตผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
กรณีไปแทรกแซงการทำสำนวนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกับพวกอีกสามคน
คือนายปรีชาไคร่ครวนนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
แล้วก็นางสาวพัชริดาพรมตาหรือว่าเจ๊พัดที่ตกเป็นผู้ต้องหาให้การสนับสนุน
พลตำรวจตรีสุทธิกระทำผิดในข้อหาดังกล่าว
มอบให้กับคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชครับ
โดยมีนายสุธิบุญมีผู้อำนวยการสำนักสืบสวนและกิจการพิเศษเป็นผู้รับสำนวนทั้งหมดสองแฟ้มใหญ่
ก็เป็นจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด หน้าทีเดียวครับ
ผลตำรวจตรีกระมวลบอกว่าสำนวนที่มอบต่อปปชนั้นเป็นการสอบพยาน สิบสาม ปาก
แล้วก็หลักฐานที่เป็นเอกสารเช่นการตรวจพิสูจน์เครื่องคอมพิวเตอร์ของร้อยเวรแล้วก็โทรศัพท์ของครูปีชา
ซึ่งเป็นรายละเอียดที่มาประกอบการพิจารณา
หากผู้ถูกกล่าวหามีพยานเพิ่มเติมมากจากนี้
ก็สามารถนำไปมอบให้กับปปชได้
และต้องมาชี้แจงเหตุผลตามข้อสงสัยที่ถูกกล่าวหา
เพราะว่าพยานหลักฐานที่ถูกกล่าวหาส่วนหนึ่งก็คือร้อยเวร
ซึ่งทางปปนั้นก็ได้กันไว้เป็นพยานแล้วนะครับ
ทางด้านของนายสุธิบอกว่าปปชจะตรวจสอบรายละเอียด

ก่อนที่จะรายงานให้กับคณะกรรมการปปชได้พิจารณา
ทั้งนี้หากทางด้านของพลตำรวจตรีสุทธิมีพยาหลักฐานเพิ่มเติม
ก็สามารถนำส่งไปยังปปชได้ทันทีครับ